สำหรับแอ้มแล้วก็เอิร์ทนะคะ
ดาราที่ต้องบอกว่าคบกันยาวนานจริง
ปีเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
เราได้เห็นภาพความหวานกันไปแล้วเพราะว่าเขาขอแต่งงานกันที่
อนุสาวรีสามกษัตริย์นะคะ จังหวัดเชียงใหม่ดู ศักดิ์สิทธิ์นะ

คือแบบทุกคนคือตั้งใจมากกับความรักของเขานะคะ
แล้วก็ล่าสุดนี่แหละเอิร์ทนัทธนันและแอ้มศิรประพา
อย่างที่บอกไปว่าสิบเจ็ดปีมันมีความหมายคุณ
ตอนนี้ได้เลิกเดินจูงมือเข้าสู่ประตูวิวาเป็นที่เรียบร้อย

พิธีเขาจัดขึ้นแบบเรียบง่ายสบายนะ

มีการทำบุญเลี้ยงพระที่วัดป่าดาราพิรม
ตามมาด้วยพิธีบายศรีสู่ขวัญที่บ้านพ่อพราม
เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงเขานับถือทั้งคู่นะคะ
ท่ามกลางญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทของทั้งสองฝ่ายค่ะ
อย่างเช่นคู่สามีภรรยาลิฟต์สุพธแล้วก็หญิงนาราวัลนะคะ
ไปร่วมเป็นสักขีพยานให้กับเพื่อนซี
แล้วก็แสดงความยินดีในวันชื่นคืนสุขของทั้งคู่ด้วยนะคะ

ชอบจังเลยอะ เนี่ยเป็นนางรำมาจากเมื่อเช้า เช้าพอดีเลยนะ เมื่อกี้มามาถึงมา
มารายการนี้เลยนะคะ เป็นงานแต่งงานที่แบบเรียบง่ายน่ารักแบบฉบับล้านนา

ไม่ต้องแบบเออแต่งองค์ทรงเครื่องอะไรเยอะแยะมากมาย
เพราะว่าความรักก็พิสูจน์กันมาแล้วตั้งสิบเจ็ดปีนะคะ